ทุกผู้ชมครับวันนี้คุณชูวิทย์ไปตามนัดนะฮะ ค่ะ หน้าทำเนียบรัฐบาลบอกจะไปเผารังหนู
ใช่ อืม ต่อต้านเรื่องของกัญชาเสรี พาน้องน้องหนูหนู
พาเด็กเยาวชนไปด้วย บอกโอ้โหสนับสนุนไม่ไหวจริงคุณชูวิทย์บอก ค่ะ
เอาไปดูหน่อยนะฮะที่หน้าธรรมเนียบนะครับ ขอต่อต้าน ขอต่อต้าน
ในเรื่องการสูบกัญชา ในเรื่องการสูบกัญชา สำหรับเยาวชน สำหรับเยาวชน
นี่คือความไม่ชัดเจนของกฎหมาย นี่คือสิ่งที่ผมต้องการให้ออกกฎหมายให้ชัดเจน
ในการป้องกันไม่ให้เยาวชนเข้าถึง นี่ฮะ มีการตัดโชว์เป็นสัญลักษณ์ด้วย
อันนี้พาเด็กๆมาจริงเลยใช่ไหมเนี่ย ใช่ครับที่หน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าต้องการคัดค้านนโยบายของพรรคภูมิใจไทย ที่สนับสนุนให้มีการปลดล็อกกัญชา
ออกจากบัญชียาเสพติดเป็นกัญชาเสรี คือทางคุณชูวิทย์เนี่ยบอกว่า
กัญชาที่พักภูมิใจไทยหาเสียงเอาไว้แล้วก็ปลดล็อกออกจากบัญชียาเสพติด
สุดท้ายแล้ว มันก็ไม่มีกฎหมายเรื่องของกัญชากัญชงในการควบคุมดูแลออกมา
ยังไม่ผ่านสภาตอนนี้ต้องใช้ระเบียบของหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องในการควบคุม
อย่างเช่นระเบียบที่ห้ามเด็กเยาวชนใช้กัญชาในสถานที่ ของโรงเรียนอะไรพวกนี้นะครับ
คุณชูวิทย์ได้เปิดคลิปของคุณอนุทินชาญวิรากูล รองนายรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
เคยไปพูดตอนหาเสียงเกี่ยวกับเรื่องกัญชา ที่คุณอนุทินบอกว่ากัญชาเนี่ยผีสูบกันก็ได้นี่ฮะ
ลองฟังดูตรงนี้หน่อยนะฮะ ผมตามมาเผารังหนูอยู่ไง ผมตามมาตีหนูอยู่ไงผมต้องการให้มีกฎหมายที่ชัดเจน ผมคิดว่ากฎกระทรวงเท่านั้นมันไม่เพียงพอกับเรื่องสำคัญ ที่มีผลต่อสังคมมีผลกระทบต่อเยาวชนแบบนี้
ผมต้องการล้มพักภูมิใจไทยโดยคะแนนเสียง
วัดกันเลยว่าใครเห็นด้วยกับเสรี กัญชาเสรีอย่างที่นายอนุทินพูด
ก็เลือกพักภูมิใจไทยใครเห็นด้วยกับผมก็ไม่ต้องเลือกพักภูมิใจไทย
นี่ไงนี่คือการต่อสู้ที่เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบ
เพิ่งไปตรวจสอบร้านเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์กัญชาในโรงแรมของคุณชูวิทย์ ค่ะ
คุณชูวิทย์บอกเดี๋ยววันนี้มาที่ธรรมเนียบเลย
ไม่ได้ถูกบังคับเพราะไม่เห็นด้วยกับนโยบายกัญชาเสรี
ทีนี้มันมีกรณีที่ทางกระทรวงคมนาคมวันนี้ออกหนังสือไปถึงคุณชูวิทย์นะฮะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับเป็นหนังสือด่วนที่สุดนะ

ถ้าจำได้คุณชูวิทย์เคยมาที่หน้าธรรมเนียบแล้วไปหน้ากระทรวงคมนาคมด้วยใช่ไหม
เปิดเผยเรื่องการทุจริตในโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มอะ อ่าแล้วก็อ้างเรื่องการทุจริต อืม
จำนวนเท่าไหร่โอนเข้าบัญชีไหนอะไรยังไงนี่กระทรวงคมนาคมนะครับ
ออกหนังสือนะฮะขอให้คุณชูวิทย์นำหลักฐานการทุจริตรถไฟฟ้าสายสีส้ม
มาชี้แจงกับคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมภายในสิบห้าวัน
ถ้านับจากวันที่ในหนังสือที่ลงเอาไว้เนี่ยเท่ากับว่าเหลืออีกสิบสามวัน
วันนี้คุณชูวิทย์ไม่ได้ตอบคำถามเรื่องนี้นะฮะนักข่าวถาม ค่ะ ไม่ตอบแต่ฉีก

ศักดิ์สยามเหรอนี่ใช่ไหม
อันนี้สิครับที่ผมไม่ให้ฆ่ามันจริง
คุณชูวิทย์บอกเรื่องของการ ทุจริตในโครงการก่อสร้าง รถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ยศักดิ์ สยามเหรอนี่ใช่ไหม
ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้และต้องการร้องเรียนไปถึงนายกนะฮะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่กระทรวงคมนาคมมาขอหลักฐานเนี่ย

ให้ไปก็เท่ากับว่าก็เห็นหลักฐานหมดสิ
ต้องการส่งหลักฐานให้กับนายกเท่านั้น
เขาบอกว่าอ้าวก็คุณศักดิ์สยามเป็นเจ้าตัวเองอะ

เลยบอกไม่ต้องการให้ไปนะฮะ
ขณะเดียวกันก็พูดถึงเรื่องเบื้องหน้าเบื้องหลัง
คุณเนวินอยู่เบื้องหลังคุณอนุทินอะไรต่างอีกหลายเรื่องนะฮะ

ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีนะครับ

นี่นักข่าวก็สอบถามหลังประชุมคอรมอนะฮะ

คุณชูวิทย์ออกมาเนี่ยมีเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือเปล่า
คุณอนุทินหัวหน้าพักภูมิใจไทยก็บอกใช่ไหม
บอกอ๋อเรื่องนี้มันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือเปล่า
เขาบอกมีคนอยู่เบื้องหลังคุณชูวิทย์หรือเปล่า
พลเอกประยุทธ์ยืนยันว่าเรื่องของคุณชูวิทย
ไม่เกี่ยวข้องกับพักรวมไทยสร้างชาติเลยนะฮะ
คือบังเอิญไปเห็นภาพที่คุณชูวิทย์มา
แล้วก็ตอนไปศูนย์การประชุมแห่งชาติสุริกิจ
วันเปิดตัวพักรวมไทยสร้างชาติใช่ไหม

ก็ไปเจอพลเอกประยุทธ์
วันที่มาที่ธรรมเนียบก็ได้ไปเจอคุณพีรพันธ์
เลขาธิการนายกในฐานะหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ

คุณอนุทินเขาบอกมันมีเบื้องหลังอยู่เนี่ย
จะมีพักไหนจะมาโค้นภูมิใจไทยหรือเปล่า
ที่บอกประกาศจะปักธงในพื้นที่กรุงเทพ ผมไม่ได้สนุกด้วย เราต้องเป็น
ภาพบุรุษนะครับ แล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์กติกา ผมไม่ก้าวล่วงใคร ใครจะว่าอะไรผมก็เฉยๆของผมนะเพราะถือว่าเป็นเรื่องของการหาเสียงก็ว่ากันไป บิ๊กตู่ก็ยืนยันว่า ไม่เกี่ยวนะฮะ

นาฬิกาคุณชุวิตโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
พูดถึงการใช้คำว่าสุภาพบุรุษของพลเอกประยุทธ์
คือนักข่าวไปถามพลเอกประยุทธ์ในวันนี้ไง

พลเอกประยุทธ์บอกต้องเป็นสุภาพบุรุษไม่ไปก้าวล่วงใคร
เราต้องเป็นสุภาพบุรุษทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์กติกา
ผมไม่ได้ไปก้าวล่วงใครอันนี้คือประโยคของนายก
คุณชูวิทย์ก็เลยโพสต์บอกเรื่องท่านนายกบอกเป็นสุภาพบุรุษ

ทันทีที่ใส่เสื้อพักรวมไทยสร้างชาติ
การเป็นสุภาพบุรุษจึงต้องเก็บเอาไว้ก่อน
ผมเป็นนักการเมืองมาก่อนจึงพอจะแนะนำได้บ้าง
เพื่อท่านจะได้กลับมาเป็นนายกอีกในสมัยหน้า
ดังนี้นักการเมืองจะต้องผูกขาดตัดตอนริดรอนสิทธิ์เพื่อน
แทงหน้าแทงหลังหน้าด้านหน้าทน

มือยาวสาวได้สาวเอา
ได้เอาไปฝากเมียเสียยกให้เพื่อน

แต่เกมการเมืองไม่มีคำว่าสุภาพบุรุษครับ

โอ้นี่คุณคุณชูวิทย์นี่แวะไปหลายที่เลย
โอ้โหนี่ฟาดหมดเลยนะฟาดเรียบเลยนะใช้คำนี้ได้ไหม

วันนี้มีใครสไลด์ไอจีเห็นไอจีของน้องฉัดที่เป็นช่างแต่งหน้าไหม

คือวันนี้มิ้นเห็นคือสไลด์ไปก็ว่าเอ๊ะปกติน้องสาวเขาจะลงไอจีเวลาเขาแต่งหน้าแบบดาราอะไรอย่างเงี้ย

ทุกคนแบบตะลึงกันไปหมดเลย
แปลงโฉมคุณหญิงหน่อยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าพักไทยสร้างไทยนะคะ
เฟซบุ๊คส่วนตัวของน้องฉัดฉัดชัยเพียงอภิชาติ

ยอดฟอลโลเขาเนี่ยล้านสามนะ
ลงคลิปจับคุณหญิงสุดารัฐมาเมคโอเวอร์
แต่งหน้าทำผมใส่ชุดกระชากวัยแบบที่ไม่เคยมีใครเห็นที่ไหนมาก่อน
ทั้งสวยขึ้นทั้งสาวขึ้นจนเอาจริงมิ้นจำไม่ได้จริง
เปิดไอจีดูแล้วยังคิดอยู่เลยว่าอุ้ยใครอะ
แคปชั่นบอกว่าแม่หน่อยคุณหญิงสุดารัฐ
แอท สุดารัตน์ Official มาถอดแว่นเปลี่ยนลุคใหม่ๆกันครับ
ได้ร่วมงานกับแม่แล้วแม่น่ารักมาก
ได้ข้อคิดดีมากหลายเรื่องเลยครับ
ซึ่งเวลาต่อมาคุณหญิงสุดารัฐเองก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ
บอกว่าเพราะฝีมือน้องฉัดคนเก่งย้อนวัยแม่ไปห้าสิบปีได้

และความสวยออร่าของคุณหญิงหน่อยกันนะคะ

เข้ามาคอมเมนต์บอกสวยมากเลยค่ะ

สวยมากบางคนบอกฉ่ำ
คุณหญิงสุดารัฐอายุหกสิบเอ็ดปีนะฮะปัจจุบัน อ่า เนี่ย
ตะลึงไหมล่ะพี่อุ๋ย เนาะ สวยจริง นึกว่าสามสิบแปด แต่สวยนะ
สวยจริงจริงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมลูกสาวสวย แต่ว่าคุณฉัดเขาฝีมือสุดยอดอยู่แล้วด้วยไง
ใช่น้องฉัดคือหลังที่เราเห็นดูในไอจีก็จะเห็นชัดเจนเลยว่า
แต่งออกมาแบบเนรมิตหน้าเลยแหละ ครับ ก็นี่แหละฮะช่วงใกล้เลือกตั้ง
อาจจะต้องใช้โปสเตอร์ใช้ อะไรต่างนานาเยอะแยะไปหมด
ใช่ใช่ เพื่อไปใช้โปรโมทในการหาเสียงอะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่ประชุมคอรมอเนี่ยเดี๋ยวแวะไปดูหน่อยนะฮะ
ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ประชุมกันนานถึงสี่ชั่วโมงนะฮะ อนุมัติงบกลางนับ หมื่นล้านในหลายโครงการนะครับดำเนินการตามที่สภามีมติ
ซึ่ง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามนตรียอมรับว่าวันนี้วาระค่อนข้างเยอะนะฮะ
ทั้งวาระเพื่อทราบวาระพิจารณา วาระหลักวาระจรต่างนานาเยอะแยะไปหมดนะฮะ
เพราะว่าก็ใกล้เวลาเข้ามาแล้วไม่แน่ใจว่าจะถึงวันที่ยุบสภาเมื่อไหร่อย่างไร
แล้วเดี๋ยวการทำงานของคอรมอรักษาการเนี่ยมันจะมีข้อจำกัด
ก็เลยอนุมัติกันหลายเรื่องหลายโครงการ
วันนี้ผู้สื่อข่าวได้คุยกับบิ๊กป้อมนะฮะได้คุยกับพลเอกประยุทธ์นะครับ
ถามว่าได้คุยกับบิ๊กป้อมบ้างหรือเปล่า
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ นะฮะพี่ใหญ่ของสามปอนะครับ
ตู่บอกว่าคุยกันอยู่ตลอดรักเคารพกันเหมือนเดิม
ใครจะเขียนจะพูดอะไรก็ว่าไปเถอะ
นักข่าวก็ถามว่าถ้าพักรวมไทยสร้างชาติได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
จะมีพักพลังประชารัฐอยู่ร่วมรัฐบาลด้วยไหม
พลเอกประยุทธ์ตอบว่าหลังเลือกตั้งค่อยว่ากัน
ตอนนี้ยังไม่พูดอะไรทั้งนั้น
ซึ่งพลเอกประวิทย์ก็บอกกับตัวเองว่าไม่เคยไปสัญญาว่าจะจับมือกับใครทั้งสิ้น
แต่การจะร่วมรัฐบาลเป็นการคุยทีหลังอยู่แล้ว ครั้งที่ผ่านมาผมก็อยู่ในกระบวนการนี้อยู่แล้ว พูดทีหลังหมดอะไม่ได้มาพูดกันก่อน ท่านนายกเคยถามพลเอกประวิตรนะว่าจะไปจับมือกับพรรคเพื่อไทยจริงไหมหลังเลือกตั้ง เราไม่ได้ถามอะไรหรอก นะ ก็คงเป็นสิทธิของท่าน นะแต่ท่านก็บอกว่า ไม่ได้ไม่ได้พูดว่าจะจับมือกับใคร
อะไรนะ
ยุบสภาผมออกไปแต่ว่าเพราะว่ามันเกิดผมหรือไง แต่พูดหมายความอย่างนั้น เมื่อไหร่
ก็เมื่อนั้นแหละนะเธอจะรีบร้อนอะไรนักหนา
ก็แล้วกัน งอนแล้วนะ นักข่าวถามจะยุบสภา ยี่สิบเอ็ด มีนาหรือเปล่า งอนแล้ว
ตู่ถามวันเกิดผมทำไมต้องยุบวันนั้น

ออกปากเลยว่ารังเกียจผมขนาดนั้นเลยเหรอ
พรุ่งนี้ดูเพื่อไทยนะฮะจะแถลงข่าวเปิดตัว
นายเศรษฐาทวีสินเป็นประธานที่ปรึกษา
ของนางสาวแพทองทานชินวัฒน์หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
นะครับจะมาดูเรื่องของนโยบายด้านเศรษฐกิจ
นะครับอย่าลืมนะฮะโพลไทยรัฐนะ
ใช่แล้วค่ะเราอยากรู้นะคะว่า
มาจนถึงวันนี้ไทยรัฐโพลครั้งที่สอง
คุณผู้ชมอยากจะเลือกลงคะแนนเสียงให้กับพักการเมืองไหนในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้นะคะ
ไทยรัฐโพลเลือกตั้งหกหกครั้งนี้ขอสำรวจคะแนนความนิยมคนไทยที่มีต่อพรรคการเมืองแล้วก็แคนดิเดตนายกหน่อย
ที่เราต้องทำสามครั้งเป็นเพราะว่าในแต่ละช่วงเวลาได้ฟังนโยบายได้เห็นแคนดิเดตเนี่ยบางทีความรู้สึกความคิดมันก็เปลี่ยนไปถูกไหมคะ
ครั้งที่แล้วเราทำมารอบหนึ่งแล้วครั้งนี้คือครั้งที่สองแล้วนะคะ
คุณผู้ชมเราจะสำรวจความคิดเห็นตั้งแต่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด มีนาคม แล้วก็จะรวบรวมสรุปผลในวันที่ เก้า มีนาคมนะคะ